เพราะความจริงไม่มีกฎความสำเร็จไม่มีสูตร
ผมว่ามันเต็มพิกัดกว่าเต็มที่

มันรู้สึกถึงธรรมชาติเนี่ย

ผมว่าเมโลดี้มันสื่ออารมณ์ได้เยอะดีฮะ

เออผมว่ามันทำให้เสียงผม perfect
แกล้งครับอยู่ด้วยกันแล้วสนุกอะ

ผมชอบลีลาการด่าของเขา

ก้มลงไปเอายางดีดบ๊ะจ่างตัวเองในการทำโทษทีนึง

แล้วก็ลำตัดฟังง่ายกว่า

ผมฟังเพลงไทยเดิมเยอะ

ผมว่ามัน นุ่มนวลนะ

ใช่เพราะว่าผมทำงานทั้งวันทั้งคืน

ถ้ายังไม่ได้เงินผมยังไม่นอน

ผมคิดว่าสมัยก่อนมันอะไรมันยาก

ในตอนนี้บางอย่างมันก็ง่ายเกินไป

แล้วต้องหามาให้เกิดไหว

ผมเป็นกำลังใจให้คนอื่นทุกคน

สู้ อ้าว

คะน้าที่มันเป็นเป็นผักใช่ป่ะ

ที่จะเจอกันนะ ได้ฟังเพลงใหม่ผมแน่นอนนะ ยังไม่ได้เล่นที่ไหน
แล้วก็อีกศิลปินฮิปฮอปและศิลปินทุกแนวเพลงอีกเยอะแยะมากมาย
ก็ตอนนี้นะฮะบัตรหาซื้อได้แล้วนะฮะใกล้จะหมดแล้วรีบเลยฮะตอนนี้